อยากจะส่งลูกไปเรียนโรงเรียนนี้เสียเหลือเกิน

นอกจากจะไม่มีปัญหาเรื่องของอาหารกลางวันแล้วนะ

ที่โรงเรียนบ้านร่องแมทที่พยาวครับคุณผู้ชมครับ

มีโครงการนี้ อาหารก ลางวัน ร้อยวันร้อยเมนู โอ้โ ฮ
เด็กตื่นเต้นทุกวันครับคุณผู้ชมฮะว่า วันนี้เขาจะได้กินอะไร นี่นะฮะโอ้อันนี้ไม่ใช่น้อยนี่ล้นถาด อ่า ครับ คือเมนูอาหารต่างๆที่คุณผู้ชมเห็นอยู่รวมทั้งขนมผลไม้เป็นส่วนหนึ่งของอาหารมื้อกลางวันนะครับตามโครงการอาหารกลางวันจุก ๆค่ะ อันนี้ราดหน้า นี่ อันนี้ต้มจืด อืม
วันร้อยเมนูของโรงเรียนบ้านร่องแมทนะครับที่อำเภอจุนจังหวัดพะเยาโดยนายณัฐพงษ์ชมพูนะครับท่านผู้อำนวยการโรงเรียนนะครับเป็นคนริเริ่ม

นี้เปิดเผยบอกว่าอาหารแต่

นูนะโรงเรียนจะจัดแบบเน้นๆใช้วัตถุดิบที่มีคุณภาพและมีคุณค่าทางโภชนาการนะครับหวังให้เด็กๆได้กินอาหารมื้อกลางวันที่มีรสชาติอร่อยหลากหลายเมนูไม่ซ้ำกันนะฮะในแต่ละหนึ่งเทอมโอ้โหนี่แกงกะหรี่ใช่ไหมเนี่ยนะฮะนี่น้องเมธาวุฒิเผ่าทชายอยู่ป หก บอกว่าชอบอาหารของโรงเรียนมากครับเพราะว่าอร่อยแทบทุกเมนูแล้วก็จะเฝ้าติดตามนะ
ว่าวันนี้จะได้กินเมนูไหนพอมาถึงโรงเรียนปั๊บนะคุณผู้ชมครับน้องเขาจะวิ่งไปดูที่กระดานว่าวันนี้กลางวันจะได้กินอะไรมี เมนูอะไรนะฮะ อ๋อ
แล้วน้องก็บอกด้วยว่าเมนูที่เขาชอบที่สุด

เป็นมักกะโรนีนะฮะเป็นมักกะโรนี
แต่ถ้าเกิดเป็นผมนะผมชอบข้าวขาหมูเมื่อกี้
ข้าวขาหมูใช่ไหม เออ

เป็นเมนูที่แม่ครัวทำยากที่สุดใช่ไหม

เจ็ดจานโอ้โหคืออะไรครับ

พี่เบิร์ตทำไมน้องบอกว่าทานเจ็ดจานอะ

โอ้โหเด็กกำลังโตอะปหกอะเด็กผู้ชายอะ

ยังบอกอีกว่าโครงการนี้ทำมาได้สองปีแล้ว
โอ้โหได้รับเสียงตอบรับที่ดีจากเด็กนะครับ

ลุ้นว่าแต่ละวันจะได้กินอะไรนะครับ

แล้วก็มีการบันทึกสถิติด้วยว่า
เด็กเนี่ยเติมอาหารเพิ่มมากแค่ไหน

คือการตักอาหารเพิ่มแต่ละครั้งนะครับ

ซึ่งเมนูที่ได้รับความนิยมที่สุดก็คือ

ผัดมะกะโรนีครับคุณผู้ชมครับ
รองลงมาคือบะหมี่เกี้ยวหมูแดง

ส่วนเมนูที่เด็กกินกันอยู่นะฮะ

ซึ่งมียอดเติมทั้งหมดห้าสิบครั้ง
แสดงว่าถือว่าได้รับความนิยมนะ